ข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวที่น่ายินดีนะคะ
เมื่อนักแสดงแล้วก็พิธีกรหนุ่มเป๊กเปรมมณัฐนะคะ
ได้ถือเลิกดีในวันนี้เมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
เข้าพิธีบวชอุปสมบทเพื่อทดแทนคุณบีดามันดา
ซึ่งก็มีเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิงผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการ
มาร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างคึกคักนะคะ
ถือเลิกดีวันนี้ค่ะเวลาสิบนาฬิกาทำพิธีปลงผมนาค
ที่คณะข่าบวรวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร
โดยมีสมเด็จพระวรรณรัฐเป็นพระอุปชา
จากนั้นก็ได้ทำพิธีล้างเท้าขอขมาลาบวชพ่อและแม่
โดยระหว่างที่ทำพิธีหนุ่มเป๊กเนี่ยถึงกับน้ำตาไหลเลยทีเดียวนะคุณผู้ชม
ท่ามกลางความปลื้มปิติแล้วก็ความยินดีของครอบครัว
รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่และเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง
อาทิประวิทย์มาลีนนท์ไก่วรายุทธ์บอยปกรณ์เกรทวรินทรหนุ่มอัธพร
ควงคู่มากับคุณภรรยานั่นเองนะคะคุณไฟล์
และอีกหนึ่งคนสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคุณนิวนพศร
ภรรยาสาวคนสวยของหนุ่มเป๊กที่เดินทางมาร่วมอนุโมทนาบุญกับนักแสดงหนุ่มด้วย
โดยเลิกอุปสมบทคือเวลาสิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
คุณผู้ชมก็สามารถติดตามภาพบรรยากาศอีกครั้งในบันเทิงไทยรัฐคืนนี้
นาฬิกาสี่สิบห้านาทีนั่นเองนะคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเมาส์กันว่าโอ้โหกว่าจะได้เลิกบวชกว่าจะได้มาบวชเนี่ยมีมารพจนเยอะเหมือนกัน
เพื่อบวชทดแทนคุณบีดามันดาได้
ใช่แล้วค่ะก็รอติดตามภาพบรรยากาศเต็มกันอีกครั้งนะคะ
ทุ่มกว่าคืนนี้ละกันสามทุ่มสี่สิบห้าในรายการบันเทิงไทยรัฐนี่แหละค่ะ